มาที่เรื่องของการเมายาเสพติด
น้องชายคนนี้เมายาเสพติดแล้วอารมณ์ขึ้นคุ้มครั่ง
เอาจานกระเบื้องไปปลาใส่หน้าพี่ชาย
จนหัวแตกกันไปจนจานแตกแบบนี้
แต่แม่บอกว่าอ๋อไม่ใช่ครั้งแรก
ก่อนหน้านี้เอาไม้หน้าสามตีพี่

สุดท้ายกู้ภัยต้องมาช่วยเหลือนายสิทธิกรหรือว่านายบ่าวอายุสี่สิบเอ็ดคนนี้
ถูกน้องชายหรือว่าในบอยอายุสี่สิบห่างกันปีนึง
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บหน่วยโอ้โห หัวแตกหน้าปูดบวมตาห่อเลือดเลย
ดูสิครับคุณผู้ชมมึนเลือดเต็มเสื้อเลยอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานครับที่ตำบลชายบุรีอำเภอเมืองที่พัทธลุงครับ
หลังก่อเหตุนายอาทิตย์ผู้ก่อเหตุเก็บตัวเงียบอยู่ภายในบ้านไม่พูดไม่จา
ตำรวจก็มาเรียกผู้ใหญ่บ้านมาสิ

นะฮะนำตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลก่อนแต่
คนที่เสพยาที่ก่อเหตุเนี่ยต้องเอาตัวออกมาแล้วก็เอาตัวไปบำบัดเรื่องของการเสพยานะครับ
ทีนี้ไปถามคุณแม่นะฮะอันนี้อันนี้คนก่อเหตุนะน้องชายนะฮะ
ตั้งโดนจับเอามือไพร่หลังตำรวจก็สอบถามเอาเป็นมาเป็นไปยังไงก็เมายาแหละนะฮะ
แม่คือคุณมิ่งอายุหกสิบห้าปีบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกสองคนพี่กับน้องทะเลาะกันลั่นบ้าน
เอาข้าวของปลาเอาจานกระเบื้องปลาเครื่องทิ้งใส่บ้านพี่ชายก็ไปห้ามน้อง
แต่น้องไม่พอใจชกหน้าพี่นะฮะแล้วก็เครื่องจานใส่หัวพี่จนเลือดตกยางออกนะครับ
แล้วถามคุณแม่ลูกคุณแม่นี่เขายังไงเขาติดยาเหรออ๋อลูกคนเล็กเนี่ยเขามีอาการป่วยทางจิตอยู่แล้ว
ต้องกินยาบำบัดเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวขี้โกรธง่ายโมโหง่ายพอไม่พอใจอะไรก็จะคว่างปลาข้าวของ
ก่อนหน้านี้มันเคยใช้ไม้หน้าสามเครื่องใส่หน้าพี่แตกเย็บไปแล้วแปดเข็ม
โอ้โห ฟังคุณแม่หน่อยครับ
น้องกันกินยาอยู่ งั้นหมายความว่างั้นหมายความว่าคนนี้นะน้องชมพู่คุณผู้ชม

ถึงไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าโอ๊ยนายคนนี้นายบอยเนี่ยเสพยามานาน
พอเสพหนักทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีคุ้มครั่งทำร้ายคนในบ้านทุกที
สุดท้ายก็เอาไปบำบัดนะฮะและหวังว่าจะดีขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นคนปกติเหมือนเดิม
ฝากครอบครัวดูแลด้วยนะคะอย่าให้ขาดยาแล้วก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย